คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนะคะ
เมื่ออาทิตย์ก่อนมีข่าวข่าวหนึ่งในประเทศจีน มีผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาเริ่มประกอบอาชีพอาชีพอะไรรู้ไหมคะ
เคลียร์เมียน้อยค่ะเนื่องจากตัวเองเนี่ย
คุณพ่อเองก็นอกใจคุณแม่ตัวเองมีสามีซึ่งนอกใจ
ไปกับผู้หญิงอีกคนนึงและเธอเองก็ไปเคลียร์ค่ะ
ไปเคลียร์คือไปคุยให้กับบรรดามือที่สามของสามีจนกระทั่งเฮ้ย
เขาก็ถอยทับกลับไป แล้วในที่สุดเนี่ย
เขาก็ไม่ได้กลับมาดูแลหรือรักใคร่กับสามีต่อนะคะ
เขาก็ฟ้องหย่าเลยก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ
ฉันก็มีวาทศิลป์นะ ลองทำหน้าที่นี้ดูดีไหม
ปรากฏว่ามีคนมาจ้างจริงมีคุณเมียหลวงหลายคน
ในราคาที่สูงมากนะคะล้านห้าช่วยเคลียร์เมียน้อยให้หน่อย
คือพอเห็นข่าวนี้ปั๊บก็อ่านดูแล้วก็เออขำนะว่า
มันมีอาชีพแบบนี้ได้จริงๆหรือปรากฏมีคนส่งเข้ามาหาพี่อ้อยบอกว่า
พี่อ้อยลองทำไหมอะคะ ไม่เป็นไรค่ะ
อยู่ในพื้นที่ของตัวเองแบบนี้แหละดีแล้ว
คือเข้าใจไหมว่าคนที่เข้ามาเป็นมือที่สามเนี่ย
อาจจะมีทั้งที่ตั้งใจ อาจจะมีที่ถูกหลอกมาก็เยอะ
แต่ทุกคนรู้ค่ะว่าอยู่ในตำแหน่งนี้มันเจ็บปวดแค่ไหน
และไม่มีใครอยากเป็นแบบนั้นหรอกหรือถ้าอยากเป็นจริง
ก็อยากเป็นเพราะคิดว่าวันหนึ่งฉันจะเป็นแค่คนคนเดียวของเขา
ลืมมองไปว่าถ้าเราเป็นตัวสำรองอย่างเต็มใจ
ทำไมเขาต้องเลือกเราเป็นตัวจริงและไม่ต้องมีอาชีพในการไปเคลียร์หรอกนะคะ
ในที่สุดเรื่องแบบนี้นะผิดถูกรู้หมด
เหลือแค่อดไม่ได้แต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น
สมมุติว่าเรารู้สึกแบบผู้หญิงคนนี้เข้ามายุ่งกับสามีเรา
เราต้องไปเคลียร์ผู้หญิงคนนี้ให้จบไปแต่นั่นน่ะ
มันเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกต้องแล้วหรือเปล่าเพราะปัญหาจริงๆคือ
คนของเรารักเรามากพอจะหยุดที่เราคนเดียวหรือยัง
ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะเคลียร์จากคนนั้นเดี๋ยวก็มีคนอื่นอีก
ก็เป็นข่าวหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ก็นั่นแหละค่ะ
ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้เล่าสู่กันฟัง
แต่ถามว่าพี่อ้อยจะไปทำหน้าที่นี้ไหมอ่าไม่ดีกว่าค่ะ
มานั่งอยู่ตรงนี้มีอะไรอยากเล่าให้ฟังเรามาคุยกันแบบนี้ดีกว่า
อายุสามสิบสามปีสถานะตอนนี้คือโสดลูกหนึ่ง
อยู่กับลูกสาวอายุเก้าขวบค่ะปัจจุบันก็ยังติดต่อกับพ่อของลูกอยู่นะคะ
และเรามีกฎว่าในหนึ่งเดือนต้องพาลูกไปกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา
พ่อแม่ลูกอย่างน้อยสองครั้งถ้ามีวันหยุดยาวตรงกัน
พาลูกไปกิจกรรมที่ต้องทำร่วมกันให้ลูกจะได้รู้สึกว่าเขาไม่ขาด
ตั้งแต่เลิกรากันก็ไม่ได้เปิดใจให้กับใครนะคะ
เพราะว่ากลัวลูกจะไม่โอเคและกลัวคนที่เข้ามาจะไม่รักลูกเรา
แต่สำหรับสามีเก่าหลังจากเลิกกับเราแป๊บเดียว
เขาก็มีคนคุยอยู่เรื่อยที่รู้ไม่ใช่เพราะว่าเราไปถามนะคะ
แต่เป็นเพราะลูกเล่าให้ฟังว่าเวลาที่พ่อเขามารับไปเที่ยว
จะพาไปเจออาคนนั้นอาคนนี้ไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ตามภาษาเด็ก
ซึ่งเราก็ไม่อยากจะไปซักไซไล่เลียงหรือจะไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของเขา
และอย่าเข้ามาล้ำเส้นความเป็นพ่อแม่ลูกของเราก็พอ
เมื่อปลายปีที่ผ่านมาค่ะสามีเก่าไปคบกับผู้หญิงคนใหม่
ดูว่ามันมีความผิดปกติบางอย่าง คือ มันมันมันเป็นเรื่องรบกวนจิตใจดามากอะนะคะ

ช่วงปลายปีนัดกินข้าวกันตามปกติ สังเกตเห็นอาการสามีที่เริ่มแปลกๆไป
มาเลสมากมาทานข้าวกันก็จะมีสายโทรศัพท์เข้าบ่อยมาก
ซึ่งเขาก็จะรับแล้วก็ออกไปคุยข้างนอก
พอกลับเข้ามาก็จะมีหน้าหงิกหน้างออารมณ์เสียเป็นแบบนี้บ่อยครั้ง
ลูกถึงขั้นถามว่าป๊ายุ่งมากเหรอทำไมป๊าคุยโทรศัพท์ตลอดเลย
พอเป็นแบบนี้หลายครั้ง เราก็เลยตัดสินใจถามเขาว่าช่วงนี้เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่สะดวกมากินข้าวหรือติดงานอะไรก็บอกนะ
เขาก็บอกว่าไม่ได้ติดอะไรเกี่ยวกับการนัดเจอลูก
แต่ที่เขาเป็นแบบนี้เพราะแฟนใหม่เขาอยากมาด้วย
แต่เขากลัวว่าเราจะไม่พอใจก็เลยไม่อยากให้ฝ่ายนั้นมา
ก็เลยทำให้มีปัญหาระหว่างเขากันนะคะ
ก็เลยถามเขาว่าจริงจังกับผู้หญิงคนนั้นขนาดไหน
ถ้าจริงจังก็พามาได้นะโอ้น้องก็แมนมากนะ
คือด้วยนิสัยสามีเก่าเนี่ยถ้าเขาไม่แคร์ไม่จริงจัง
เขาจะไม่มานั่งง้อหรือนั่งเล่าปัญหาที่งี่เง่าแบบนี้
เราก็เลยตัดปัญหาค่ะอยากมาก็ให้มา
หลังจากที่คุยกันทุกครั้งที่เรานัดกินข้าวกันพ่อแม่ลูก
แฟนใหม่เขาจะมาด้วยซึ่งเราก็คุยนะคะยิ้มแย้มตามมารยาท
ต่างจากผู้หญิงคนนั้นที่ดูพยายามชวนเราคุย
พยายามตีสนิทเข้าหาลูกสาว ซื้อของติดไม้ติดมือมาให้ลูกเรา
เวลาเดินห้างก็จะพยายามเดินประกบข้างจับมือลูกสาวเราตลอด
แหมดูอบอุ่นเกินไปเปล่าคะเนี่ยเราก็พยายามคิดว่า
คงเป็นเพราะเขาเอ็นดูลูกเราก็เลยทำแบบนั้น เจอกับเขามา สามสี่ ครั้ง
เขาก็เป็นแบบนี้ตลอดแต่มารู้จากลูกตอนหลังว่า
ตอนลูกไปเที่ยวกับพ่อและแฟนใหม่โดยที่ไม่มีเราไปด้วย
ผู้หญิงคนนั้นจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง ลูกก็จะมาบ่นว่า
อาเขาชอบว่าหนูนิสัยไม่ดีไม่มีมารยาทเอาแต่ใจ
แล้วก็ชอบบีบแขนแรงหนูอยากกินอะไรเขาก็ไม่ให้กิน
รวมไปถึงพฤติกรรมที่มันดุลูกสาวของเรา ซึ่ง ดาก็ถามลูกว่า
เวลาเขาดุเนี่ยป๊าไม่อยู่เหรอลูกก็จะบอกว่าป๊าไม่อยู่
เขาถึงดุมันเป็นแบบนี้หลายครั้งจนลูกสาวพูดว่า
ถ้ามาม้าไม่ไปด้วยหนูไม่อยากไปกับป๊าแล้วนะ
ตอนนั้นก็คิดเอาว่าต้องทำอะไรสักอย่างละ ก็เลยโทรไปคุยกับพ่อของลูกค่ะ
เล่าถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเขาก็แจงให้เราฟังว่า
ลูกอะชอบทำหน้างอเอาแต่ใจ เราก็เลยบอกว่า
ไม่รู้จักลูกเราเลยเหรอผู้หญิงคนอื่นที่พาไปเจอ
ก็ไม่เห็นมีปัญหานะเขาก็ออกตัวแทนผู้หญิงคนนั้น
เราก็เลยตัดปัญหาว่าช่วงนี้ถ้าจะพาลูกไป
อย่าเอาแฟนใหม่ไปด้วยได้ไหมลูกอึดอัด
เขาก็พานหาว่าเราไปเสี่ยมสอนลูกให้เกลียดแฟนใหม่ของพ่อ
พานหาว่าเรากีดกัน เราก็เลยโมโห ยื่นคำขาดว่า
ถ้าจะไปไหนกับลูกต้องมีเราไปด้วย
ไม่อย่างนั้นเราก็ไม่ให้ลูกไป ซึ่งเขาเองก็ตกลง
หลังจากรู้พฤติกรรมของผู้หญิงคนนั้นเวลานัดกินข้าวกัน
ตอนนี้เราก็ทำหน้านิ่งละไม่อยากเสวนากับเขา
รู้ค่ะว่าบรรยากาศมันอึดอัดมากแต่เราก็ไม่อยากฝืนเสแสร้ง
ยังนั่งร่วมโต๊ะได้นะอันนี้ก็ถือว่าบุญแล้วนะคะพี่อ้อย
หลังจากทานอาหารเสร็จสามีเก่าก็จะโทรมาต่อว่าว่าเราไม่มีมารยาท
หาว่าเราไม่ให้เกียรติคนของเขา
และต่อไปนี้เขาก็จะไม่ให้เกียรติเราเช่นเดียวกัน
ไปถึงบอกกับเราว่าสอนลูกแบบนี้
ลูกจะยิ่งกลายเป็นเด็กเอาแต่ใจ นิสัยเสียได้แม่มาหมดนะ
ซึ่งตั้งแต่วันนั้นที่เขาโทรมาด่าเราก็จะเถียงกันทุกครั้ง
มันสะสมหนักเข้าก็เลยตัดสินใจจบปัญหา
ด้วยการไม่ไปเจอและถ้าเขาจะมารับลูก
เราก็ไม่ได้กีดกันแต่ถ้าลูกไม่เต็มใจไป
เราก็ไม่ให้ลูกไป กลายเป็นว่าเขายิ่งโมโห
มาด่าเราว่าทำให้ลูกเกลียดพ่อ
บอกว่าเรากำลังทำให้ลูกกลายเป็นเด็กมีปัญหา เราพยายามไม่สนใจ
แต่เขาก็ยังติดต่อมาเรื่อยเราเลยหาทางออกว่า
ถ้าอย่างนั้นเราเจอกันปกติก็ได้นะ
ขอแค่หนึ่งไม่ต้องเอาผู้หญิงคนนั้นมา
แต่เขาไม่ยอมเราก็เลยไม่ไปเจอเขาเหมือนกัน
เรื่องนี้ทำให้ดาเครียดมากมันส่งผลกระทบต่อลูก
เลยอยากเอาเรื่องนี้ปรึกษาพี่อ้อยค่ะว่าสิ่งที่เราทำ
มันเห็นแก่ตัวไหมอะคะ เราควรจะปั้นหน้าไปเจอเขาหรือเปล่า
และเราควรจะจัดการปัญหานี้ยังไง รู้สึกรำคาญใจมากเลย
โห นี่ถ้ายังใช้ชีวิตคู่กันอยู่แล้วก็ทำให้หงุดหงิดใจ
ก็ยังพอเข้าใจนะคะว่าเราต้องร่วมกันแก้ปัญหา
จะได้ใช้ชีวิตคู่ไปด้วยกันอย่างที่พอจะมีความสุขบ้างตามสมควร
แต่เนี่ยน้องยังต้องมานั่งทุกข์ทั้งที่เลิกกันไปแล้ว
พี่อ้อยพูดเสมอค่ะไม่มีสูตรไหนใช้ได้กับทุกความรัก
สามีภรรยาเลิกกันเรายังเป็นพ่อของลูกและแม่ของลูกทั้งชีวิต
การที่น้องตั้งสูตรว่าเราต้องไปกินข้าวด้วยกัน
พ่อแม่ลูกบ่อยนะวันหยุดต้องไปใช้เวลาด้วยกันนะ
คือมันต้องใส่รายละเอียดลงไปอีกนิดนึงอะค่ะว่าลูกมีความสุขกับสิ่งนั้นหรือเปล่า
เอาความสุขของลูกเป็นที่ตั้งไม่ใช่สักแต่ดึงทุกคนมารวมกัน
ด้วยความกระอักกระอ่วนใจแล้วก็หลอกตัวเองกันไปว่า
นี่ไงครอบครัวอบอุ่น มีทั้งภรรยาเก่าและภรรยาใหม่อยู่ร่วมกันได้
ถ้าการทานอาหารร่วมกันแล้วมันอึดอัดกันไปแบบนี้เนี่ย
ลูกก็คงไม่มีความสุขมากเท่าไหร่นะพี่เดาว่าแบบนั้น
แม่แม่ก็เฟคใส่กันไปให้จบเป็นมื้อ
เราต้องลองถามตัวเองดูอะค่ะว่าอันนี้คือความอบอุ่นที่แท้จริง
หรือแค่พยายามลูกโตขึ้นทุกวันนะคะ
เขาจะซึมซับอะไรบ้างในครอบครัว ว่ากันไปทีละเรื่องก่อนนะ
ถ้าลูกเอาแต่ใจก็ต้องคุยกันฟังและอธิบาย
ว่าสิ่งที่เป็นอยู่เป็นอันตรายต่อคนอยู่ด้วยนะลูกนะ
ไม่ใช่แค่คนในครอบครัวแต่หมายถึงเพื่อน
คนที่เราต้องไปเจอคนที่เราต้องทำงานกับเขา
ต่อไปในอนาคตหรือแม้แต่สังคมในการเรียนก็ตามสังคมที่ลูก
เรื่อยๆมีใครอยากดีลกับคนเอาแต่ใจบ้างนั่นคือสิ่งที่เราต้องปลูกฝังแต่ไม่ใช่ว่าพอพ่อเขาพูดแบบนี้ปั๊บเรายิ่งยุยงส่งเสริมให้ท้ายว่าแน่ จะมาว่าลูกฉันไม่ได้นะ
และคิดว่าลูกกำลังถูกกล่าวหาจากพ่อและแฟนใหม่ของพ่อ
เราก็เลยต้องเถียงแทน เพื่อว่าอันนั้นไม่ใช่
มันจะกลายเป็นสนับสนุนและส่งเสริมให้ลูกรู้สึกว่า
การเอาแต่ใจไม่เห็นเป็นอะไรเลยแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
เลยคิดเอาว่าการที่ลูกแสดงออกแบบนี้เนี่ยเป็นการแก้แค้นพ่อและผู้หญิงใหม่
อันนั้นพี่อ้อยไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะ สุดท้ายคนที่มีแต่เสียกับเสียคือลูกของเรา
ถึงได้บอกไงคะว่าแก้กันไปทีละเรื่อง
บางอุปนิสัยเราก็ต้องบ่มตั้งแต่อยู่ในบ้านเนาะ
ไม่อย่างนั้นวันหนึ่งลูกจะทรมานจากการถูกลงโทษของสังคม
ที่ไม่ได้พร้อมให้อภัยลูกเราตลอดเวลาไม่ได้พร้อมให้อภัยคนที่เอาแต่ใจ
กับผู้คนอื่นๆได้ตลอดเวลา คราวนี้เรื่องการไปทานข้าว
มันไม่ได้มีกฎเกณฑ์กติกานะคะว่าทานข้าวปั๊บควรจะเอาคนใหม่ไปด้วย
หรือไม่ให้ไปดีกว่า จริงๆแล้วพี่อ้อยว่ามันไม่เป็นเรื่องเห็นแก่ตัวหรือไม่เห็นแก่ตัว
สารพัดคำถามที่น้องกำลังจะถามตัวเองไม่สำคัญเท่าคำถามนี้ค่ะ
ลูกสาวมีความสุขไหม เขาโตพอจะตัดสินใจกับหลายๆเรื่องในชีวิตได้แล้ว
เราคือครอบครัวเดียวกันเราคือทีมเดียวกันช่วยฟังเขาด้วย
ถามเขาคุยกับเขาบอกว่าแม่เคารพทุกการตัดสินใจของหนูนะ
ความสุขของหนูคือเงื่อนไขสำคัญที่สุด ต่อให้ไม่ได้ทานข้าวด้วยกัน
มันมีวิธีการในการแสดงออกถึงความผูกพันรูปแบบอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย
ที่ไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งเฟกๆนั่งทรมานกลืนข้าวก็ไม่ค่อยลงให้มันจบเป็นมื้อๆ
สิ่งที่กังวลอย่างเดียวนะคะตอนนี้นะสามีเก่ายังมีผลต่อใจของน้องหรือเปล่า
เพราะดูเหมือนว่าเขาพูดอะไรว่าอะไรทำไมดูมีผลต่อใจของน้องเหลือเกิน
จะหาว่าเราสอนให้ลูกเกลียดพ่อ ก็บอกไปเลยว่าเดี๋ยวก่อน
ลูกเราก็มีสติปัญญามากพอเขามีสมองพอที่จะตัดสินใจกับทุกเรื่องนะ
และตั้งแต่นี้ลูกจะเป็นคนเลือกความสุขด้วยตัวของเขาเอง
ทำไมเราต้องไปอดทนปั้นหน้าเพื่อที่จะได้ไปทานข้าวร่วมกันอบอุ่นอบอุ่น
แต่ดูเหมือนว่ามันไม่ได้มีแต่ความสุขอะค่ะ
ฟังดูเหมือนน่าจะมีความสุขแต่ดูเหมือนมีคนเต็มไปด้วยความทุกข์
ไม่มีคนไหนเลยดูมีความสุขเราก็อึดอัด
ลูกก็ดูไม่ได้เห็นมีความสุขเท่าไหร่เลย
ผู้หญิงคนใหม่ก็คงพยายามแทบตายที่จะกลายเป็นแม่ใหม่ที่น่ารัก
สามีเก่าก็แค่พยายามให้เขาได้มีโอกาสชื่นชมตัวเองว่า
เจ๋งว่าครอบครัวเก่าครอบครัวใหม่สมานสามัคคีจังเลย
ื้ออาหารคือมื้อแห่งความสุขทำไมต้องไปพยายามฝืน
ทนทุกข์ขนาดนี้คะถามใจตัวเองดูนะ
ถ้าเพียงแต่ว่าลูกดูแฮปปี้มากในการรวมตัวกัน

กลืนเข้าไปลูกไม่เป็นไรแป๊บหนึ่งมื้อนี้ก็จบละ
เพราะลูกมีความสุข แต่นี่ลูกสาวก็ดูไม่สบายใจมากขึ้นเรื่อย
ไม่รู้ว่าต้องกล้ำกลืนฝืนทนกันไปทำไม
ไม่ได้ตั้งใจทำลายครอบครัวใครนะคะ
แต่ไม่อยากให้รู้สึกว่าต้องพยายามให้มีมิตรภาพดีๆอบอุ่นอบอุ่น
ทั้งที่หัวใจมันขุ่นแทบตายอะค่ะ
ไม่ต้องทะเลาะกันคุยกันดี
ถ้าเขาไม่ฟังก็พอละไปคุยกับลูกเองแล้วกันนะ
เอาเวลาทะเลาะกับสามีเก่ามาคุยและรับฟังสิ่งที่ลูกคิดและรู้สึก
เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวเรามากกว่าอีก
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ว่า ภรรยาใหม่ของเขาควรไปหรือไม่ควรไป
แต่มันอยู่ที่ว่าเอาความสุขของลูกเป็นที่ตั้ง
ให้ลูกตัดสินใจเองคุยกับพ่อของเขาเอง
และถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามเขามาบอกว่าเสี่ยมจังเลยนะ
สอนให้ลูกเกลียดพ่อบอกเขาไปเลยว่า
ถ้าพ่อน่ารักลูกเกลียดไม่ลงหรอกค่ะ
ถ้าพ่อทำตัวดีให้ลูกรักยังไงลูกก็เกลียดไม่ลง
เพราะวันนี้ลูกมีสิทธิ์ในการเลือกความสุขของตัวเองแล้ว
มีคนเยอะมากที่ชอบพูดว่าเด็กอะค่ะเขาไม่รู้หรอก
เรานั่นแหละรู้จักเด็กมากพอหรือเปล่า

เพียงแต่แค่เขาจะสื่อสารกับเราหรือเปล่าเท่านั้นเอง

เพราะวันนี้เด็กยุคนี้เขาต้องการคนรับฟัง
มากกว่าคนที่มาพูดพูดพูดและคอยบอกว่าเขาต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้
เพราะเขาก็มีความคิดเป็นของตัวเองแล้วด้วยเช่นกันนะคะ
ขอบคุณคำถามนี้นะอย่างน้อยพี่อ้อยว่า

แม้แต่เป็นวิธีคิดให้กับตัวพี่อ้อยเองด้วย
ว่าเออในบางปัญหาดูเหมือนมันจะเล็กมันไม่เล็กแฮะ
มันใหญ่มากพอที่จะทำให้คนทุกคนที่รวมตัวอยู่ตรงนั้น
ไม่มีความสุขเลยสักคนเดียวนะคะ
ขอบคุณทุกความไว้วางใจให้พี่อ้อยได้ฟังมุมอ่อนแอของทุกคนนะคะ
เจอกันใหม่นะวันนี้ขอบคุณมากเลยสวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัว
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร